เอาเราไปดูข่าวแรกกันก่อนเป็นการรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสส.
นี่เขตตรงนี้เนี่ยติดไทยรัฐเนี่ยเลยไปหน่อยนะฮะ
หลักสี่จตุจักรเนี่ยโอ้โหเมื่อเช้านี้เขาคึกคักกันจริงฮะ
ไม่คิดว่าจะเป็นการเลือกตั้งซ่อมมากันเพียบนี่ฮะ

มาจัดเต็มกันทุกพักเลยแล้วได้เบอร์กำหนดเรียบร้อยแล้ว
แล้วเลือกตั้งนี่เขาจะเลือกกันนี่ในสิ้นเดือนนี้เลือกเลยนะครับ
นี่ครับบรรยากาศที่สำนักงานเขตหลักสี่ครับคุณผู้ชมครับ

กองเชียร์ของผู้สมัครทั้งแปดพักการเมือง

คือรักใครชอบใครก็อยากมาให้กำลังใจ
นางสรรรัฐเจนจาคะ
ภรรยาของนายศิระเจนจาคะ
ผู้สมัครจากพรรคพลังประชารัฐ
ถือเลิกด้วยเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีครับ
มาจากสำนักงานพักเดินมานะ
เดินมายังสถานที่รับสมัคร
คือบอกว่ายังไงซะจะรักษาเก้าอี้ของ
สอสอของสามีเอาไว้ให้ได้นะครับ
ส่วนนายพันเทพฉัดนรัฐนะครับผู้สมัครจากภักดิ์ไทยภักดี

ก่อนมาสมัครโดยมีมวลชนตามมาให้กำลังใจ
ส่วนดาราล่ะดาราก็มาสมัครกับเขาเหมือนกันสนามนี้นายกรุณพลนะฮะ
เทียนสุวรรณผู้สมัครจากพรรคก้าวไกล
ก็มีกองเชียร์ถือป้ายตะโกนให้กำลังใจ
แม้ว่าจะหน้าใหม่หน้าใหม่การเมืองแต่เขาหน้าเก่าวงการบันเทิงนะ
นี่ฮะคนจำเขาได้เขาบอกว่าขอจะมาพิสูจน์ด้วยคะแนนเสียง
ส่วนกองเชียร์ของพักเพื่อไทยก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับ
มาให้กำลังใจนายสุรชาติเทียนทอง

ที่ครั้งนี้นะครับต้องมาทวงศักดิ์ศรีของชาวหลักศรีกลับคืนมาให้ได้
หลังจากคราวที่แล้วเนี่ยแพ้คุณศิระไปแบบ
คือหลักพันคะแนนในสำหรับการเลือกตั้งมันไม่เยอะนะครับ
เช่นเดียวกับคนนี้คนนี้ก็เจ้าของพื้นที่เดิมเหมือนกันนะ
ถ้าเห็นชื่อเขานะฮะนึกว่าเอ๊ะคนนี้คุ้นหน้า

วันนี้เขามาเป็นเลขาธิการพักกล้า
มาลงชิงตำแหน่ง สอสอด้วยตัวเองเลย
เพราะว่าอดีตเคยเป็นสสหลักสี่จตุจักรมาเหมือนกัน
จากนั้นนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร
ได้ให้ผู้สมัครทั้งแปดพรรคการเมืองจับนะฮะจับหมายเลขผลออกมาดังนี้
นายพันเทพนะฮะ ฉัตรนรัตน์ผู้สมัครจากพรรคไทยภักดีได้เบอร์หนึ่ง
อัธวิทย์สุวรรณภักดีพรรคกล้าได้เบอร์สองสุรชาติเทียนทองเพื่อไทยได้เบอร์สาม
นางสาวกุลรัฐกลิ่นดี พรรคยุทธศาสตร์ชาติได้เบอร์สี่
นายรุ่งโรธอิบรอฮีมนะครับพรรคไทยศรีวิไลได้เบอร์ห้านะครับ
ครับตามหน้าจอนี้เลยนะฮะหลังจากได้หมายเลขกันเรียบร้อยแม่มันเป็นธรรมเนียมครับ แม่ปีกลองมันต้องร้องมันต้องดังก็ออกมาแห่ขึ้นรถหาเสียงกันเลยทันทีเพื่อขอคะแนนเสียงจากชาวหลักสี่และชาวจตุจักร คุณผู้ชมครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมีทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คนแบ่งเป็นเขตหลักสี่เนี่ย แปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คนเขตจตุจักรเฉพาะเฉพาะนะ
แขวงลาดยาวแขวงเสนานิคมแขวงจันเกษมยกเว้น ยกเว้น
แขวงจตุจักรกับแขวงจอมพลตรงนี้มี แปดหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบ คน
การเลือกตั้งจะมีขึ้นวันที่สามสิบมกราคมนี้ครับแหมเร็วทันใจดีจริงๆเลือกตั้งซ่อมฮะ
ช่วงนี้ในโซนนี้ก็จะคึกคักเลยนะคะเพราะว่าพอเขาได้เบอร์กันแล้วก็หาเสียงกันเต็มที่เลย
นะคะนี่แหละค่ะเป็นบรรยากาศในเช้าวันนี้นะคะ